ชาวบ้านเขาพร่ำบ่นบอกว่าโอ้โห
พี่คนนี้ชอบมาขวางรถอยู่กลางถนน
ไปดูเหตุการณ์ที่เขาถ่ายคลิปกันไว้ได้นะฮะ

นักเลงวิหารแดงอะนักเลงนักเลงไอ้ นักเลงนะครับ
นักเลงหนองแคครับเนี่ยครับไม่ยอมไปไหนครับขวางหน้ารถแล้วครับ
ครับเป็นป่าสังเกตไหมเนี่ยไม่จะไปไหนครับวางอย่างเดียวครับดูครับ
นักเลงนักเลงหนองแคนะครับ
สายเก่าครับ ใกล้เคียงระพีพัฒน์ครับ
จำไว้อย่ามานี่ระวังนะฮะนักเลงครับ
นี่แหละฮะเจ้าถนนฮะนักเลงสระบุรีนักเลงหนองแคร์นะฮะ
ขวางไปมาแบบนี้ไม่ยอมให้รถไปนะฮะ

เขาก็ไปไม่ได้บีบแต่ก็แล้วจะเบี่ยงก็แล้ว
แต่เจ้าตัวนี้มันเดินดักหน้าดักหลังอยู่แบบนี้นะครับ

ใช่ฮะแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้ชาวบ้านเนี่ยแหละ
เขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยก็เลยมาพากเสียงให้ฟังกันนะฮะ
เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะฮะ
ถ่ายคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียล
แล้วก็ตั้งชื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ว่านักเลงหนองแคร์นักเลงสระบุรีแล้วฮะ
แล้วก็หมาตัวนี้คือมันชอบออกมาวิ่งขวางหน้ารถ
ไม่รู้เป็นอะไรนะคุณนะ วิ่งขวางตลอดเลย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนในอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
ชาวบ้านคนเดิมที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้ไว้ได้ก็ยังโพสต์อีกคลิปหนึ่ง
บอกว่าคราวนี้เจอนักเลงหนองแคร์ด้วยตัวเองเลยครับ
เจอแล้วปะทะกันยังไงไปดูกันนะฮะ อันนี้รถผมเองครับรถเจ้าของคลิปครับ เฮ้ยเบาๆดิเบาๆดิ
โอ้โหเห็นไหมฮะตอนแรกเขาจ้องเขม็งกันนะ
จังก้าอยู่แบบนี้นะครับคอยขวางถนนอยู่แบบนี้นะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าชาวบ้านสังเกตว่าส่วนใหญ่เจ้าสุนัขตัวนี้
ที่ไปขวางรถเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถสีสว่าง

ดิฉันว่ามันจะต้องมีประสบการณ์อะไรสักอย่าง
เกี่ยวกับรถขาวรถบอลเงินแบบนี้ไหมคุณ?
ครับมีคนที่มาแสดงความคิดเห็นเป็นชาวเน็ต
บอกว่าสุนัขมันจะมีอะไรฝังใจหรือเปล่า
เกี่ยวกับรถที่สีสว่างแบบนี้รถขาวรถเงินแบบนี้นะฮะ

หรือว่าอะไรสักอย่างมันต้องมีมันต้องมีเหตุจูงใจนะครับ
แล้วก็มีชาวเน็ตซึ่งเป็นชาวอำเภอหนองแคร์เหมือนกัน

เจ้าหมาตัวนี้วิ่งขวางแล้วก็วิ่งไล่รถเป็นประจำเลยนะครับมีชาวเน็ตที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเล่าว่าเคยเจอกับเจ้าของ
มันถูกรถชน จริงด้วยเห็นไหมมันเคยถูกรถชน มันก็เลยฝังใจมันก็เลยวิ่งออกมาขวางรถกันแบบนี้ตลอดเวลา แล้วรถสีแบบนี้ด้วยไหม
และแน่นอนนะฮะน่าจะเป็นรถสีแบบนี้แหละนะครับที่ชนมัน
แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันแบบว่าโอ้โหฝังใจไว้
พอเจอรถแบบนี้ทีไรต้องวิ่งมาขวางหน่อย
พี่ขับช้าหน่อยขับช้าหน่อยเดี๋ยวไปชนคนชนสุนัขตัวอื่นนะฮะ